คุณผู้ชมคะภายหลังจากที่มีกระแสข่าวลือว่าจะมีการปรับย้ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกจากตำแหน่ง
วันนี้นะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมายืนยันกับสื่อค่ะว่าไม่เสียกำลังใจกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้น
ถ้าหากมีการปรับย้ายจริงก็ไม่น่าจะใช่กรณีไม่ตอบสนองนโยบายของผู้บังคับบัญชาค่ะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยภายหลังมีกระแสข่าวเรื่องการปรับย้ายออกจากตำแหน่ง
ว่ายังไม่มีการพูดคุยกับผู้บังคับบัญชาแต่เชื่อว่าหากมีการปรับย้ายจริงก็ไม่น่าจะเกิดจากการไม่ตอบสนองนโยบายเรื่องแต่งตั้งโยกย้ายหรือหากเกิดขึ้นจริงก็พร้อมน้อมรับ
แต่ส่วนตัวยืนยันว่ากระแสข่าวดังกล่าวไม่ทำให้เสียกำลังใจในการทำงาน เนื่องจากข่าวลือเกี่ยวกับการถูกปรับย้ายออกจากตำแหน่งมีมาตั้งแต่สัปดาห์แรกที่รับตำแหน่ง และจะไม่มีการดำเนินคดีกับผู้ปล่อยข่าวนะคะ และพร้อมอโหสิกรรมให้
ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวเรื่องความขัดแย้งกับพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าไม่มีเรื่องดังกล่าวค่ะและถือว่าทุกคนเป็นพี่และที่ยังไม่สามารถแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้ก็เพราะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งสำคัญการพิ
นี้๒๕๕๘ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาความเหมาะสมทางข้อกฎหมายและในแต่ละกองบัญชาการยังมีตำแหน่งที่ไม่ลงตัวอยู่บ้างจึงต้องทบทวนการแต่งตั้งให้รอบครอบค่ะ